นอกจากรสชาติความอร่อยของสิ่งที่เราซื้อทานแล้ว
เรื่องของบุคลิกภาพพ่อค้าเนี่ย
เราก็ถือว่าสนใจเหมือนกันเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าพ่อค้าแม่ค้าบุคลิกดี
แต่งตัวโดดเด่นสะอาดสะอาดเอออาจ

เหมือนร้านไอศครีมร้านนี้ค่ะ
อ่าเห็นไหมพ่อค้าใส่เสื้อสีเขียว
สดแถมยังห้อยพระเครื่องใหญ่มากเลยทีเดียวเชียวล่ะ

โอ้ยต้องไปส่องดูใกล้ก่อนนะคะ

หลวงปู่ขายไอติมนี่แหละ

ใส่เสื้อสีตามวันนะคะ
ใส่มาแบบนี้เจ็ดสีเจ็ดวันเลยนะคะคุณผู้ชม
กับพ่อค้าคนนี้นะคะก็คือ
คุณวันเพ็ญพนักงามค่ะ
เป็นพ่อค้าขายไอศครีมรถพ่วงข้างแบบนี้
แล้วเขาก็จะขายเต็ดเตรไปตามหมู่บ้านทุกวัน
พี่เขาบอกว่าแม่พอแต่งตัวแบบนี้แล้วขายดิบขายดี

เอ่ยผู้เท่าผู้แก่เอ่ยก็สนอกสนใจ

ติดใจทั้งตัวพ่อค้าเองติดใจทั้งรสชาติไอศครีมกะทิสดด้วย
ดีใจนะเวลาเด็กได้กินไอติมนะ
ดูสิมารอต่อแถวซื้อกันเนืองแน่นนะคะ
พี่พันเพลเนี่ยบอกว่าที่แต่งตัวแบบนี้มันมีที่มา

คู่แข่งเยอะไงก็เลยต้องคิดหากลยุทธ์แล้วล่ะ
ทำอะไรยังไงดีเลยเริ่มจากง่ายก่อน
แต่งตัวไงคะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวนะคะ
ด้วยชุดราชปะแตนคือใส่โจงกระเบน
แล้วก็เสื้อข้างบนเนี่ยไม่ใส่เป็นแบบสีขาวพื้นแล้ว
เปลี่ยนไปเลยเจ็ดสีเจ็ดวันนะจ๊ะ
ห้อยพระเครื่องขนาดใหญ่ซึ่งเป็นพระสมเด็จวัดระคัง
ชุดเบนจภาคีอายุกว่าร้อยปี
เป็นมรดกตกทอดมาจากญาติผู้ใหญ่ด้วยดูสิไม่ธรรมดา

แล้วยังมีการเปิดเพลงลูกทุ่งสร้างความคึกคักสนุกสนาน
พร้อมทั้งมีโซโลแกนด้วยยังไง
โลแกนของพี่วันเพ็ญคือร้อนจนเครียดกินไอศครีมกุ๊กกิ๊กดีกว่า

พอร้อนพอเครียดแล้วมากินไอติมกันแล้วนี่ แหวนทานอส
ใส่ทุกนิ้วมีสิบนิ้วก็ต้องใส่ให้ครบ
เคล็ดลับขายดีสร้างเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล
ทำให้พี่เขานะขายดีมากจากเคยขายได้วันละสิบกิโลกรัม
เพิ่มเป็น สิบหกถึงสิบแปด กิโลกรัม
แล้วดูร้านพี่เขาตกแต่งด้วยพระเครื่องมากมาย
แต่งตกแต่งด้วยพระด้วยมากมายทีเดียวนะคะ

เป็นไอติมที่ทานแล้วเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ควรแก่การซื้อหาไปบูชาและรับประทาน

อร่อยไหมครับอร่อยครับเย็นไหมครับเย็นครับ

ใครเห็นแล้วอยากจะไปอุดหนุนพี่วันเพ็ญ

หมายเลข ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก สาม หก สอง หนึ่ง เก้า นะคะ

กุ๊กกิ๊กไอศครีมวันเพ็ญพนักงาม
นี่เป็นเฟซบุ๊คของพี่เขานะคะ
ก็สามารถที่จะไปส่องก่อนนะ
ส่วนใครส่องแล้วว่าพี่เขาไปขายอยู่ไหน
ยังไงก็แวะเวียนไปหาไปซื้อกันได้
ร้านอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองจ้า